เรื่องดราม่าของวงการขาอ่อนกันบ้างดีกว่า

ตั้งแต่ก่อนจะจัดอีกเรื่องลิข
เสร็จก็ดราม่าเรื่องชุดนะคะ
แล้วนี่มาดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนอีก
จบไปแล้วยังมาดราม่า จบไปแล้วดราม่าต่อค่ะกับอะไรคราวนี้
ก็คือมันมีกระแสมาว่าอย่างนี้นะคะเจ้าของแบรนด์ดอกไม้แบรนด์ดังแถวเรียบทางด่วนเนี่ย
มีการโพสต์ข้อความเห็นว่าอ่านไปอ่านมาแล้วเอ๊ะมันไปกระทบกระทั่งทางคุณฝั่งคุณปิยวัฒน์มีไพฑูรย์หรือเปล่า
คุณปิยวัฒน์เนี่ยก็คือคุณโฟลนะคะเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานดอกไม้พญานาคที่มอบให้กับแคทรีนาเกนั่นเองค่ะ
รสนิยมคนละชั้น อารมณ์ไฮโซบ้านนอก ดูไปดูมาช่อเนี่ยเหมือนสัตว์ประหลาดเลยนะคะดูแล้วมันไม่สวยว่าอย่างนี้
ทางแบรนด์ดังกล่าวออกมาว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นเพราะว่าอิจฉาหรือเปล่าไม่ได้รับการเลือก
กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ

ก็มีคอมเมนต์เนี่ยเข้าข้างฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีก็มีกันบ้างนะคะ
แล้วแต่ความคิดความเห็นของอย่างที่บอกแหละ
มันอยู่ที่ใครจะมองว่าสวยหรือเปล่า
หนึ่งในนั้นเห็นเขาบอกว่ามีคุณยาย่าหญิงมีการแชร์ข่าวนี้พร้อมกับแคปชั่น

เขามีแต่สนับสนุนให้ธุรกิจเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น

ซี่กับโคล่าคุณผู้ชมเขาก็ยังออกแคมเปญโฆษณาที่มันเอื้อที่มันสนับสนุนกันเลย

แต่เขาบอกว่าแบรนด์สองแบรนด์นี้นะคะของทางคุณเฟียสเกตวาเนี่ยทางเรียบทางด่วนเนี่ยนะคะ
เขาจะเป็นสไตล์แนวแบบว่าทำช่อดอกไม้สวย
ฝั่งดารงดาราเขาจะมาใช้บริการกันบ่อย
ส่วนฝั่งทางคุณโฟลปิยวัฒน์นี่นะคะเขาจะทำสายแนวนางงามเวทีใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ย

อีกฝั่งหนึ่งที่มีการวิจารณ์กันเกิดขึ้นเนี่ยก็ออกแนวแบบโมดงโมเดิร์น
คือสองแบรนด์สไตล์ชัดเจนแตกต่างกันชัดเจนแต่สวยเหมือนกันนะในสายตาเราถ้าเป็นคนนอกมองเนาะ

ตั้งแต่งานแต่งงานเจนนี่พรีเวดดิ้งแล้วลองไปหาอ่านดูไม่อยากจะพูดเยอะ